ลาของหนุ่มลูกทุ่งคนนี้บ้างค่ะหนุ่มเบิ้ลปฐุมราช
แววมาว่าช่วงนี้ถอดเสื้อบ่อยออกกำลังกายบ่อย

โอ้โห
หล่อล่ำมาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ความเปล่งประกายของหนุ่มเบิ้ลนั้น
ทำฉันสั่นไปทั้งหัวใจ
เพราะคุณแข็งแรงอึดไม่เบา
แถมรอยสักช่างเหล้าใจสุด
เพราะกองเชียร์คนสำคัญมาแล้ว
ตอนแรกก็ว่าจะนั่งดูเฉย
แต่เห็นลุงตั๊บโยกมันขนาดนี้

แม่ก็เชือกมันใหญ่กว่าตัวหนูอีกอะ
ถือเชือกยังไงไหวล่ะคะลูก
อะโยกไหล่ละกัน

จนตอนนี้หลานสาวก็ยังไม่เรียกเบิ้ล

โถลูกมินตราหลานลุงบ๊อบ

Bob. เจาะแจ๊ริมจอ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะเออน่ารักดีนะแบบ